นี่ครับสัปดาห์นี้จับตาหลายอย่างนะ
ไม่ว่าเรื่องของสารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยรับหรือไม่รับคำร้องนะ
รวมถึงเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนนะ
เรียกว่าพอเปิดพรุ่งนี้วันทำงานนี่คือตื่นเต้นเลยนะเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญที่ สิบหก ใช่ไหม ใช่นะครับ แล้วก็หน้าตาของรัฐบาลการหาเสียงในการโหวตแคนดิเดตนายกของ
เพื่อไทย โดยเฉพาะหน้าตารัฐบาลเขาบอกเอ๊ะหน้าคุ้นคุ้น คุ้นยังไงรู้ไหมคุณ เหมือนรัฐบาลเดิมเลยเพียงแต่ เพิ่มเพื่อ ไทย กับประชาชาติค่ะเอาเหรอเหรออ้าว เพิ่มเพื่อ ไทย อ้าว

ต้นสัปดาห์ใหม่ ถามว่าจบหรือยัง ได้ข้อยุติหรือยัง การตั้งรัฐบาล
กลับไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา คงจำได้นะครับสุด
ที่ผ่านมาเนี่ย สูตรการตั้งรัฐบาลไปจบลงที่ว่า เป็นรัฐบาลสามร้อยสิบสี่เสียง
จบที่มีพักสองลุงเข้ามาร่วมด้วย จบที่มีทั้งพลังประชารัฐ
และมีทั้งรวมไทยสร้างชาตินี่ เมื่อสุดสัปดาห์จบตรงนี้
เอ้า ล่าสุด มาถึงเที่ยงวันนี้ สูตรรัฐบาลถอยกลับไปเป็นสองร้อยเจ็ดสิบแปดเสียงครับ
คือมีแค่พลังประชารัฐเข้ามาเติมพรรคเดียวเติมตัวเลขสามร้อยสาม สองร้อยสามสิบแปด
ส่วนรวมไทยสร้างชาติ มาจนถึงเที่ยงวันนี้
ปรากฏว่ายังไม่ได้ข้อยุติ
แกนนำ พรรคเพื่อไทยภูมิทันยันเสียงรัฐบาล สองร้อยเจ็ดสิบแปด
รวมไทยสร้างชาติยังไม่ confirm ไม่ confirm ก็คือไม่ยืนยัน
แต่ว่าการไม่ได้ยืนยันแปลว่า ไม่มานะครับ
เพราะยังมีเวลาที่ต้องตัดสินใจกันอยู่ ขึ้นอยู่กับว่า เพื่อไทยจะว่ายังไง
รวมไทยสร้างชาติจะว่ายังไง ถ้ามองในแง่ของเพื่อไทย
ถ้ามีเพียงพลังประชารัฐ มีมาลุงเดียว
แต่ลุงสามารถลากลูกพ่วงสวมาโหวตนายกให้ได้เกินครึ่งหนึ่ง
ก็มีแค่ลุงเดียวก็พอสองร้อยเจ็ดสิบแปดเสียง
การตั้งรัฐบาลเนี่ย ถ้าเสียงมากเกินไป
มันมีปัญหาเรื่อง ตัวหาร ที่แบ่งโควต้ารัฐมนตรี
เพราะตรงนี้คือปัญหาของการตั้งรัฐบาลมาทุกยุคทุกสมัย
แม้หน้าฉากจะพูดให้รอว่าไม่มีปัญหาครับ พวกเราไม่มีข้อต่อรอง
ไม่มีเงื่อนไขครับ เราจะร่วมมือกันแก้ปัญหาให้ประเทศชาติ
ให้ประชาชน เราไม่เอาประโยชน์ของพรรคเป็นตัวตั้งครับ
อันนั้นมันหน้าฉากหน้าม่าน หลังฉากหลังม่านของจริงเนี่ย
การต่อรองเอาจำนวนที่นั่งเป็นไปอย่างเข้มข้น นอกจากจำนวนที่นั่งแล้ว
การต่อรองเอากระทรวงที่เป็นกระทรวงเกรดเอมาไว้กับพรรค ก็เข้มข้น ในอดีตเนี่ย
เคยตกลงร่วมรัฐบาลกันมั่นเหมาะ แต่พอตกลงเรื่องโควต้า
ตำแหน่งรัฐมนตรีกันไม่ได้ตกลงเรื่องกระทรวงที่นั่งกันไม่ได้
สุดท้ายวงแตกมาเยอะแล้วครับ ฉะนั้นยิ่งเสียงมาก
พักร่วมมีมาก มากเกินไป มันก็มีปัญหาเรื่องตัวหารตรงนี้
จึงบอกว่าถ้ามีลุงพลังประชารัฐ
เข้ามาพักเดียวแล้วสามารถลากสวมาเป็นลูกพ่วง
ให้โหวตนายกผ่านไปได้ก็ต้องไม่มีรวมไทยสร้างชาติ
ไม่ต้องเอามาแบ่งตัวหาร มันขึ้นอยู่กับว่ารวมไทยเนี่ย
สร้างชาติถ้าเขาจะมา เพื่อไทยจะต้านไหมต้านอยู่ไหม
ทีนี้มาถึงเรื่องแบ่งกระทรวงกันคุม
ปัญหามันอยู่ที่ว่าที่คุณบุ๊คเขาเกริ่นมาเมื่อกี้
โฉมหน้ารัฐบาลใหม่เอ๊ะดูไปดูกะมาไอ้นี่มันรัฐบาลเก่านี่
มีแต่เพื่อไทยกับประชาชาติ เข้ามาร่วมเท่านั้น
ดูแล้วมันเจ็บปวดมันขัดใจ คนที่ถูกพรรคการเมืองหาเสียงว่า
จะมาปิดสวิตช์สองลุง จะมาตั้งรัฐบาลประชาธิปไตย จะปิดสวิตช์
รัฐบาลเผด็จการอ้าวแล้วสุดท้ายมันเป็นอย่างนี้
สุดท้ายลุงและเพื่อนลุงพี่ลุงน้องลุงก็มากันเป็นแผง
ฉะนั้นทางออกของพรรคเพื่อไทยที่จะลบภาพรัฐบาลเก่า เขาคิดยังไง
เพื่อไทยก็ส่งสัญญาณว่า ไม่อยากให้พรรคที่เคยร่วมรัฐบาลเดิมเนี่ย
มานั่งบริหารกระทรวงเดิม
มันจะได้รู้สึกว่าเออ นี่เป็นรัฐบาลใหม่หน่อย
แต่เพื่อไทยจะต้านอยู่ไหมล่ะครับ
ถ้าพักร่วมบางพัก เขาต้องการจะว่ากระทรวงเดิม
เขาอ้างว่าเขาจะมาทำงานสารต่อที่เขาทำกันไว้
ฉะนั้นเที่ยงวันนี้เราได้เห็นหัวข่าวนี้
ฉุนห้ามนั่งกระทรวงเดิม

ชูอุ้งอิงนี่ มาแล้วสัญญาณต่อต้านมาแล้ว
และอีกหัวข่าวหนึ่ง ที่จะเป็นนัยยะสำคัญ ให้เพื่อไทยตั้งรับไว้นะ
บีบเพื่อไทยรีบแบ่งกระทรวง
เขาต้องการให้พูดเรื่องแบ่งกระทรวงกันให้เสร็จก่อนที่จะถึงวันเลือกนายก
จะได้รู้ว่าพักไหนได้กระทรวงอะไร
ไม่ใช่ให้พักเพื่อไทย ตีเช็คเปล่า
แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร
นี่ก็น่าติดตามอะไรอีกที่ควรน่าติดตามอ้าว
ตรงนี้สำคัญ การจัดวางคนที่จะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสำคัญสำคัญเนี่ย
โดยเฉพาะกระทรวงที่ แก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องให้ประชาชน

พรรคเพื่อไทยต้องไม่ให้ประชาชนผิดหวังซ้ำซ้อน
ผิดหวังเรื่องการตั้งรัฐบาลเนี่ย
เอาละก็พอทำใจได้
เพราะเข้าใจว่าเป็นการตั้งรัฐบาลที่ไม่มีทางเลือก
ตั้งรัฐบาลในภาวะพิเศษ
ตั้งรัฐบาลที่รัฐมนูลเป็นตัวปัญหา
ตั้งรัฐบาลที่สวเป็นตัวปัญหา
พอทำใจได้ยอมรับได้
แต่อย่าให้ประชาชนผิดหวังซ้ำซ้อน
กับการเลือกคนเข้ามาเป็นรัฐมนตรี
อย่าให้เห็นชื่อแล้วลองยี้
อย่าให้เห็นชื่อร้องว่าไม่ไหว
โดยเฉพาะ รัฐมนตรีที่นั่ง
คุมกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจ

แม่งบอก
ที่ผ่านมาเนี่ย ภาคธุรกิจสภาอุตสาหกรรม
เขาฝากความหวังไว้กับเรื่องนี้มากนะครับ
ช้าหน่อยไม่เป็นไร ช้าหน่อยไม่
เป็นไรแต่มาแล้วต้องหน้าตาหล่อหน่อย
เห็นความรู้ความสามารถพอจะแก้ปัญหาหน่อย
ฉะนั้นถ้าฝ่ายการเมืองเกรงใจกัน ไม่อยากขัดใจกัน
พรรคร่วมจะส่งใครเข้ามาพรรคหลักก็ไม่กล้าที่จะขัดใจ
อันนี้ เป็นปัญหาครับ เพราะมันจะเป็นปัญหาเป็นปัจจัยอายุรัฐบาล
อายุรัฐบาลเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงที่ว่า มีเสียงสนับสนุนมีเสียงโหวตเท่าไหร่นะครับ
อายุรัฐบาลมันอยู่ตรงความศรัทธาของประชาชนด้วย
ถ้าประชาชนเลื่อมใสศรัทธาในตัวรัฐมนตรี ไม่เป็นไร อยู่กันได้ทำใจได้
นี่เรื่องหนึ่ง อันที่สองนอกจากวางตัวไม่ให้ลองยีแล้วเนี่ย
การเร่งแก้ปัญหา อย่าลืมนะครับ ปัญหาเนี่ยมันถูกหมักหมมมา

สองสาม เดือน เพราะรัฐบาลเก่าขยับอะไรไม่ได้มาก
ปัญหาก็คาราคาซัง
คาราคาซังแล้วเข้ามาแล้วถ้ายังมาไหว้ครูรำมวยอยู่อีก

ฉะนั้นไม่มีเวลาไหว้ครู ไม่มีเวลารำมวย

วันนี้ก็เห็นหัวข่าวนี้ก็เออสบายใจหน่อย
ลดค่าไฟค่าก๊าซราคาน้ำมัน นี่ ลุยทันที แต่ลุยทันทีเนี่ยต้องถามว่า กี่เดือนครับ
อีกหัวข่าวหนึ่ง อันนี้ก็สำคัญ ลุยแก้หนี้สินประชาชน
ทั้งหมดเนี่ย คือภารกิจโหดหิน ของรัฐบาลที่มีเพื่อไทยเป็นแกนนำ
เป็นต้นทุนเป็นรายจ่าย ที่เพื่อไทยต้องยอมรับว่า
คุณจะต้องทำงานหนัก เพื่อชดเชยแลกกับความขัดใจของประชาชน
ที่ไปได้รัฐบาลที่เขาไม่ได้ดั่งใจ
ฉะนั้นทำงานให้หนักทำงานให้จริงเร่งทำงานให้เร็ว
มันก็พอมาชดเชยกันได้ว่าเอาละ ตั้งรัฐบาลมาอย่างนี้
เห็นแล้วทนไม่ไหวแต่เออ เขามีความรู้ความสามารถ
เออเขามาเร่งทำงานนะเออเขาเอาจริงนะ
เออเขาลดค่าไฟนะค่าน้ำมันค่าโน่นค่านี่ที่คาราคาซัง
อันนี้จะบรรเทาได้ พอจะชดเชยกันได้
แต่มันจะบรรเทาชดเชยไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าหรือไม่
อันนี้แล้วแต่บุญแต่กรรมของพรรคเพื่อไทยครับ นี่คือเที่ยงวันนี้
ขีดเส้นใต้เมืองไทยครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับ